เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับคุณผู้ชมครับ
นึกถึงเพลงอะไรของพุ่มพวงดวงจันทร์กันได้บ้าง
ของผมนี่นึกได้หลายเพลงเลยนะครับ
รำลึกสามสิบปีที่คิดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ในดวงใจครับ
ได้ยินตั้งแต่เด็กนะ เออหลายเพลงฮะ เนาะ

จะแบบรู้เลยว่านี่คือหนึ่งในเพลงดังของพุ่มพวงดวงจันทร์ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครบรอบสามสิบปีการจากไปของแม่พึ่งฮะ
ครอบครัวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่กำแพงเพชรอยู่สุพรรณบุรี

ก็ไปทำบุญให้แม่พึ่งครับ
ไปที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์ก่อน
เลขที่เลขที่เลขที่
อะไรคะ สองหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ตะบนศักดิ์งามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ที่นี่เนี่ยพี่น้องนะฮะของแม่พึ่งสามคนอยู่นะครับ
แล้วก็ครอบครัวแล้วก็แฟนเพลงร่วมกันทำบุญถวาย
พัฒนาหารเพลพระสงฆ์เก้ารูป
บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นครับ
นางบุษกรจิตหารหรือว่าป้าต้อยอายุห้าสิบแปดปี
น้องสาวคนที่หกในจำนวนสิบคนนะครับ
ของแม่พึ่งเนี่ยบอกว่าปีนี้นะ
งดจัดงานรวมพลแฟนเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์
เป็นปีที่สามเนื่องจากสถานการณ์โควิด
แต่แต่ก็ยังมีมิตรรักแฟนเพลงนะครับ
เดินทางมาร่วมงานลำลึกถึงพี่พึ่งอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่ายังคงเป็นศูนย์รวมของบรรดาแฟนเพลง

งานนี้ป้าต้อยก็เอาใจแฟนเพลงนะครับ
เป็นตัวแทนนะฮะในการล้วงปิงปองในหาย

นี่ครับชัดเจนเต็ม
ส่วนที่สาราการเปลี่ยนสุธรรมขออภัยครับ
สาราการประเรียนสุธรรมรัฐราชบำรุงวัดทัพกระดาน
สองพี่น้องโอ้โหที่นี่ดังจังหวัดสุพรรณบุรี
ครอบครัวของแม่พึ่งนะครับในสายนักร้องมีใครบ้างอะ
มี พี่ สลักจิต พี่จัน จวง นะฮะพี่ ดวงใจ ดวง จันทร์ นะฮะ ทั้งหมดเนี่ ยนะฮะดวงจันทร์ทั้งหมด จริงๆ แล้วตัวเองครอบครัวเองยัง ไม่คิดว่าทุกคนยังรักและยังศรัทธาและสื่อ ยังให้ความสนใจพี่สา
ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลในรบครบรอบสามสิบปี
โดยมีพระอธิการประสงค์คุณากโรนะครับ
เจ้าวาดวัดทัพกระดานเป็นประธานฝ่ายสงฆ
แล้วก็มีพ่อปุ้มไกรสอนแสงอนันต์อดีตสามีของแม่พึ่งนะครับ

จากนั้นก็เขย่าเซียมซีให้โชคตามเสียงเรียกร้องของแฟนเพลงนะครับ
นี่ฮะ ได้เลขออกมาแล้วครับ
ดูไม่ชัดผมต้องอ่านให้ถ้างั้นหก แปดกับห้านะสามครั้งนะ นี่นี่ นะนี่ฮะ หกแปด ห้า
คุณผู้ชมช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะบรรยากาศก็คึกคักเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นไป
ร้องเพลงบนเวทีอยากให้ดูบรรยากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิกระซับกระซับกระซับกระซับเข้ามาสิขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิกระซับกระซับกระซับกระซับเข้ามาสิ ควงแขนกลางเป็นมัดมัด น่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา
หน้าก็ซิกเรียงกายก็
และ ก็วางมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอน
เขาตายทั้งหลาย หนูไม่รู้
จริงจริงๆ
ว่าเขามียอดหญิงคอย

ขอโทษทีโทษที

เพลงที่นักร้องลูกทุ่งร้องไป

คุณผู้ชมเป็นคืนที่สี่ของงานรำลึกครบรอบสามสิบปี
ซึ่งตรงกับวันที่แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ท่านเสียชีวิตนะคะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีนักร้องศิลปินลูกทุ่ง

ขึ้นเวทีอย่างต่อเนื่องมีใครบ้างนี่คุณยุ้ย

คุณปาวลีมากับชุดสีแดงสวยเชียร์นะคะ
คุณลำไยหายทองคำนี่นี่คุณปวลีไหม
แล้วก็น้องสาวของแม่พึ่งทั้งคุณสลักจิตทั้งคุณดวงใจนะคะ
แล้วก็มีคุณเพชรด้วยคุณเพชรเมื่อสักครู่ร้องเพลงขอให้รวยนะคะ

แต่ว่าแฟนเพลงของแม่พึ่งเนี่ยยังคงมาร่วมงานกันอย่างเหนียวแน่นกว่าพันคนน่ะ
นะทำให้การจราจรหน้าวัดทัพกระดานที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เห็นบอกว่าติดยาวเหยียดเจ็ดกิโลเมตรเลยนะคะ
แล้วย้ำคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ
สำหรับงานรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จัดไป

ใครที่อยากจะไปกราบไหว้ระลึกถึงท่านก็ยังสามารถไปกันได้นะ

สี่ มีเวลาอีกสี่วันนะคะ